ช่วงนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คนเดินทางกันเยอะนะคะ
แล้วก็คนก็ใช้รถตู้โดยสารกันเยอะเหมือนกัน
แต่พอมาเห็นข่าวนี้แล้วเนี่ยมันน่าตกใจ
รถตู้โดยสารสองคันนะคะเขาก็ขับปาดกันไปปาดกันมา
กันไปปาดกันมาอยู่แบบนี้หลายครั้ง
จนสุดท้ายจอดรถลงมาต่อยกันข้างถนน
แล้วก็มีคันนึงถือมีดออกมาด้วย
ผู้โดยสารนั่งอยู่ในรถทำอะไรไม่ถูกคุณภาคภูมิ
ก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
มันควรขอโทษกันน่ะปาดหน้าอ้าว
นี่ค่ะผู้โดยสารที่อยู่ในรถตู้ก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ก็ได้ยินเสียงผู้โดยสารบอกอะเนอะน่าจะขอโทษกันนะ

เนี่ยก็มาต่อยกันริมถนนเนี่ยค่ะบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
กำลังจะไปนครราชศรีมานะคะ
กันไปปาดกันมาหลายครั้งค่ะผู้โดยสารเล่าให้ฟัง
จนสุดท้ายเนี่ยคันหน้าปาดแบบไม่ให้ปาดได้แล้วอะ
คือปาดจนต้องจอดอะพอจอดปุ๊บลงมาต่อยกันข้างถนนเห็นไหมค
อ่าแล้วก็คันหน้าก็ถือมีดออกมาเนี่ยค่ะ

เจ้าของคลิปที่โพสต์บอกว่ามีดที่เห็นเนี่ยนะคะ
เป็นมีดของคนขับรถตู้คันหน้าถือลงมา
แล้วก็ไปชกต่อยกับคนขับรถตู้คันที่จอดข้างหลัง

แล้วเราก็ได้ยินเสียงอย่างที่บอกล่ะค่ะทำไมไม่ขอโทษกัน

ต่างฝ่ายต่างยอมก็ไม่ต้องมาทะเลาะกันแบบนี้นะคะ
แต่ว่าในคลิปก็ไม่เห็นสภาพนะคะว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยโทรศัพท์ไปถามกับตำรวจค่ะ
ตำรวจภูทรบ้านโป่งนะคะซึ่งก็ในคลิปก็ระบุว่าตรงเนี้ย
เป็นบ้านโป่งที่ราชบุรีนะคะเป็นจุดเกิดเหตุอยู่ริมถนน
ตำรวจบอกว่าเห็นคลิปแล้วแต่ไม่มีใครมาแจ้งความอะไร
ไม่มีใครไปแจ้งว่ามีเหตุทะเลาะวิวาสอะไรกัน
แต่ว่าคลิปนี้คนวิจารณ์เยอะจริงคุณผู้ชม

ใช่ครับ แล้วใช้รถตู้โดยสารก็เยอะมากไงคะ
เจอแบบนี้แล้วกลัวไม่มั่นใจในความปลอดภัยเลยอะค่ะ

เห็นใจผู้โดยสารก็จะนั่งต่อกันยังไงอะ
คือมันต้องจบตั้งแต่ไม่ปาดกลับกันไปกลับกันมา
มันต้องมีหยุดสักคนหนึ่งอันนี้ทั้งคู่
คือถ้าเป็นผมเนี่ยจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพราะว่าผมจะไม่ปาดคืนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เพราะผมไม่สู้คนลูกผมยังเล็ก
จริงปล่อยเข้าไปเนอะครั้งเดียวก็ปล่อยยอมไป ครับ